ค่ะ คนที่เห็นข่าวนี้เขาบอกว่าโอ้นี่หรือชีวิตดีๆที่ลงหลุม
คือเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยมีผู้ชายเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาปรากฏว่า
หล่นลงไปในหลุมนี้
แล้วมันเป็นหลุมที่ลึกประมาณหกเมตรนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสักประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
จุดตรงนี้คือหน้าปากซอยรัชดาพิเศษสิบ
ที่ถนนรัชดาพิเศษเขตห้วยขวางเนี่ยค่ะ

เป็นโครงการที่เขาวางท่อร้อยสายไฟใต้ดิน
แล้วก็มีการเปิดเปิดเป็นเปิดพื้นถนนด้านบนเนี่ยเพื่อที่จะลงไปทำงานด้านล่าง
จุดตรงนี้ค่ะพอไปตรวจสอบแล้วเจอมอเตอร์ไซค์สีแดง
ทะเบียนหนึ่งขอไข่ชชิงหนึ่งเก้าเก้าสี่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ด้านหน้าของมอเตอร์ไซค์พัง
ล้อหน้ามันบิดพับเข้าหาเครื่องยนต์คือล้มตะแคงอยู่ห่างจากปากท่อสักเมตรหนึ่ง
แปลว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ด้านบนแต่ตัวคนอยู่ด้านล่างค่ะ
เพราะว่าในท่อมันลึกตั้งหกเมตรแล้วมีคนตกลงไป
คือนายวุฒิชัยโคตรพัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บ
ขาหักเลยนะขาขวาน่ะหักอยู่ที่ด้านล่าง
ทีนี้กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยก็ต้องดูสิคะ
เอาอุปกรณ์โรยตัวลงไปในท่อลึกหกเมตร
เพื่อเอาตัวคุณวุฒิชัยใส่เปรย์ขึ้นมาได้
นี่จังหวะที่โรยตัวไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ฝนตอนนั้นเห็นไหมคุณ ด้านล่างมันเป็นน้ำน้ำด้วยเห็นไหมคะ
เฉอะแฉะไปหมดเลยคือฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะ
ทีนี้พอเอาตัวขึ้นมาใส่เปรย์ขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้ว
ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่
ตำรวจสนห้วยขวางค่ะก็สอบปากคำเบื้องต้น
ปรากฏว่าตัวนายวุฒิชัยเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แถวสุธิศาลถามว่าเอ้าทำไมมาถึงตกลงไปในนี้ล่ะ
คือขี่มาอีท่าไหนยังไงมืนเมาหรือเปล่า
คือคุณวุฒิชัยก็ยอมรับว่าดื่มมาดื่มมาเล็กน้อย
พอมาถึงจุดตรงนี้มองไม่เห็นเลยพุ่งชนแผ่นปูนขอบฝาท่อ
แล้วตัวเนี่ยกระเด็นตกลงไปในบ่อในท่อตรงนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานบริเวณท่อร้อยสายไฟ
เขาก็บอกนะอันนี้มุมของเจ้าหน้าที่บ้างนะคะ
เขาบอกว่าทำงานตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มยาวไปถึงตีสี่

ติดป้ายสัญญาณเตือนก่อนจะถึงจุดทำงานแล้ว สิบห้า เมตร
ทีนี้จังหวะตอนประมาณห้าทุ่มตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวของนายวุฒิชัยคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
ชนนะคะชนป้ายสัญญาณที่ติดเตือนเอาไว้
แล้วก็ชนขอบฝาท่อแล้วก็ตกลงไปข้างล่าง
ทีนี้หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เมื่อกี้ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มคุณทัศนัยห้าทุ่ม
จริงมันเป็นเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วต้องอยู่ที่บ้าน
แต่เนี่ยมาอยู่บนท้องถนนแล้วก็บอกว่าดื่มมาเล็กน้อยด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนต่อนะคะ